เตรียมอุดจมูกไว้ก่อนเลยข่าวที่คุณน้องขวัญจะเล่า

เหม็นฉันนะ เออแต่ก็เมื่อกี้เห็นภาพแล้วนี่คือกลิ่นอึบมากเลยนะ
รู้สึกเลยทันทีนี่ดีนะทีวีไม่มีกลิ่น
บอกแล้วว่าผีฮาโลวินไม่หลอนเท่าห้องเช่านี้
ดูกันหน่อยว่าอยู่ได้ยังไงคะเนี่ย
อันนี้คือสภาพมันไปแล้ว

กลัวงูมากเลย

บ่อทิ้งขยะของเทศบาลแต่อย่างใดนะคะ

ตอนที่จะเข้าไปในห้องนะ
คือห้องมันถูกล็อกประตูอยู่ข้างนอก
นี่เจ้าของก็เลยให้คนมาตัด

เพราะอะไรติดต่อคนเช่าไม่ได้อะคุณ
แล้วพอเข้าไปเนี่ยอย่างที่คุณบุ๊คบอกอึ๊บอย่างเงี้ย
คือกั้นหายใจเลยอะ ก็ก็คนที่ไลฟ์ก็บอกว่าจุกอกเลยอะ
อกเลยหายใจไม่ออกเลย เนี่ยห้องเช่านี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ย่านประชาอุทิศนะคะที่ถนนจอมทองบุรณะค่ะ
ที่กรุงเทพเรานี่แหละค่ะเป็นอาคารสูงสี่ชั้น
ห้องนี้อยู่ชั้นหนึ่งบอกเลขห้องไปด้วยไหม
บางคนอยากจะได้ห้องหนึ่งหนึ่งหนึ่งค่ะ
โอ้โหขยะเต็มห้องจริงคุณมีอะไรบ้าง
ขี่แมวเศษอาหารที่กินแล้วทิ้งกองแบบเกลื่อนเลย
เอาง่ายก่อนจะเข้าห้องได้กลิ่นตั้งแต่ต้นแล้ว
กลิ่นเหม็นเน่าพวยพุ่งออกมาถึงนอกห้อง
พี่ที่เป็นแม่บ้านดูแลตึกค่ะชื่อคุณธัญธรวิชัยสอนอายุห้าสิบห้าปี
บอกแบบนี้ผู้เช่าห้องรายนี้มาเช่าห้องพักเดือนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
แต่ถ้ารวมค่าน้ำค่าไฟแต่ละเดือนที่เขาจ่ายนะ
ก็จะตกประมาณ สองถึงสามพัน บาทต่อเดือนนั่นแหละค่ะ
อยู่คนเดียวจริงอยู่มาสองปีแล้วนะคนเช่ารายนี้
แต่ตอนหลังเห็นมารู้ว่าเขามีอุบัติเหตุรถชนขาหักไม่ได้ไปทำงาน
ก็ค้างค่าเช่ามาสี่เดือนแล้วไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ
แล้วยังมีภาระขยะกองโตทิ้งเอาไว้แบบนี้
คือถึงขั้นต้องจ้างคนมาเก็บขยะจ้างคนทำความสะอาด
และต้องรีโนเวทห้องใหม่เลยค่ะ
พอถามเข้าไปเนี่ยก็บอกว่าอยู่โรงพยาบาล
สุดท้ายไม่รับโทรศัพท์ติดต่อไม่ได้
บล็อกทั้งเฟซบุ๊กไลน์ทั้งหมดเลย
พอติดต่อไม่ได้แบบนี้เขาก็ต้องมาตัดกุญแจเข้าห้องไปดูค่ะ
เห็นแล้วเป็นยังไงบอกหน่อยค่ะ ถ้าคุณยังทำงานไม่ได้ถูกไหม ขาหักมาต้องหลายเดือนถูกไหมล่ะ อ่าให้คุณย้ายออกก่อนเขาจะได้ไม่ต้องคิดค่าห้องไปเรื่อยๆ อืม

เราเราตัดตัดยอดว่าเอองั้นไม่เข้าแล้วนะ

เขาก็บอกว่าเอาอย่างนี้ได้ไหมมารับผิดชอบหน่อย
เพราะมันมีทั้งค่าต้องจ้างคนทำความสะอาดมารีโนเวท

เขาบอกไอ้คราบดำตามผนังตามพื้นล้างไม่ออกอีกนะฮะ

ใช่ครับเวลาเราเช่าห้องใคร
ว่าดูแลทำความสะอาดให้เขาหน่อยนะนะครับ